คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหว
การรวมตัวทางการเมืองสองกลุ่มด้วยกัน
ในกรุงเทพมหานครจะพาคุณผู้ชมมาไล่เลี่ยงกันนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นตลอดทั้งวันที่ผ่านมากันบ้างนะคะ
กิจกรรมทางการเมืองกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์

ในกลุ่มแรกเนี่ยเขาใช้ชื่อว่ากลุ่มกลาดปลดแอก
จัดกิจกรรม หนึ่งร้อยสิบสอง เมตร
คือเพื่อเป็นการบอกเล่าความล้มเหลวของรัฐบาลนะคะ
ส่วนอีกกลุ่มชื่อว่ากลุ่มนักเรียนเลว
อันนี้จัดกิจกรรมเนื่องในวันครูค่ะ
เรียกร้องให้ยุติความรุนแรงทุกรูปแบบ ในโรงเรียน นะคะ อืม อืม

กิจกรรมของกลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยเขาจัดขึ้นในวันครูเมื่อวานเนี้ย

ชื่อกิจกรรมก็คือพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส
เป็นหนึ่งในท่อนของเพลงที่ร้องในวันครูนะ

คุณถีซ้างดงามแจ่มใสอะไรก็ว่ากันไป
คุ้นหูกันอยู่นะคะสำหรับท่อนนี้
คือมีการนำไม้เรียวไม้บรรทัศน์
เอามากองทิ้งไว้ที่หน้ากระทรวงศึกษา
แล้วก็มีการติดป้ายผ้าเขียนข้อความ
วันครูปีนี้หนูขอครูอย่าทำร้ายหนู
และเอาไม้เรียวคืนไปเอาความปลอดภัยคืนมาค่ะ
คือก็มีแกนนำนักเรียนเลวเนี่ยนะคะ

นำสีแดงมาสาดที่หัว
แล้วก็ที่ป้ายกระทรวงศึกษา
แบบนี้นะคะเพื่อเรียก แน่ค่ะ นี่นี่

ใช่ เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์

ต้องปราศจากความรุนแรงในทุกรูปแบบ

โดยไม่มีการปราศัยใดนะคะ
ส่วนอีกกลุ่มค่ะจัดกิจกรรมกลุ่ม สิบหก มกรา

ทำกิจกรรมที่บริเวณเกาะพญาไท

ในหัวข้อหัวข้อของเขานะคะ
เมตรกับความทุเรศของรัฐบาล
เพื่อบอกเล่าความล้มเหลวในการบริหารของรัฐบาลนะคะ
โดยการเขียนข้อความลงบนผ้าขาว
ที่มีความยาวร้อยสิบสองเมตรแบบนี้นะคะ

ตำรวจก็สลายการชุมนุมและจับกลุ่มแกนนำไปสองคน
โดยอาศัยตามพรกฉุกเฉินที่ห้ามมิให้มีการมั่วสุมชุมนุม
หรือป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
จังหวะที่มีการเข้าไปคุมตัวแล้วก็ชุลมุนกันอยู่ล่ะค่ะ

เมื่อตำรวจมีการตั้งแถวปิดกั้นพื้นที่

แล้วก็มีภาพที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะ
เมื่อมีป้าคนนึงปรีเข้าไปตีที่จุด ยุทธศาสตร์โอ้โห
จุดนี้แหละค่ะหลายคนเป็นห่วงตำรวจนายนี้ตอนนี้เป็นอย่างไร
ถ้าเป็นพี่พี่จุกนะเมื่อกี้ นะคะ แล้วคุณป้ายังไงต่อเนี่ยฮะ
นี่แหละแล้วคุณโอ้ย ถอดกางเกงซะอย่างนั้น
เนี่ยค่ะถอดกางเกงโชว์ของสงวนต่อหน้าต่อตาตำรวจแล้วค่ะ

นี่แหละค่ะ ภาพคุณป้านี้สนั่นโซเชียลเลยฮะมีคนถ่ายลงโซเชียล
เคลื่อนไหวคือหลังจากเหตุการณ์ตรงนี้อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในช่วงตอนเย็นแล้วนะคะ กลุ่ม ครับ
ได้นะคะ มีเหตุระเบิดเกิดขึ้น นั่นเนี่ยเนี่ยพอดีเลย

ดบริเวณหน้าอาคารจามจุรีสแควร์ฝั่งถนนพระรามสี่นะคะ จังหวะนี้จังหวะนี้คุณผู้ชมดูตามกันดีๆเนี่ยค่ะตึ้มขึ้นมาเลยนะคะ ไฟแลบแป๊บขึ้นมาเลยนะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมาถัดมาตอนมืดแล้วค่ะ
ไว้หมดทุกด้านแล้วมีการเคลียร์ประชาชน

แล้วก็มีการเปิดการจราจรบริเวณแยกสามย่าน
ในเวลาต่อมาเนี่ยค่ะหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด
จบไปก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
หนังสือพิมพ์อีกสักทีนะครับคุณผู้ชมครับ
ไทยรัฐบอกว่าจู่โจมสลายม็อบเจอปลาบึ้ม
นะฮะสองตำรวจนักข่าวเจ็บ
จุดชุลมุนลานจามจุรีสแควร์กลุ่มปลดแอกชูธงแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นักเรียนเลวบุกคืนไม้เรียววันครู
เป็นข่าวที่น้องอุ๋ยได้รวบรวมไปเมื่อสักครู่เป็นภาพรวมทั้งหมด
แต่ว่าเรื่องของระเบิดเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ปรากฏว่ามันเป็นระเบิดแรงดันต่ำแต่
แต่มีการเอาตะปูตัวเล็กผสมเข้าไปไว้ด้วย

เพื่อให้ถ้ามันกระจายออกไปคืออันนี้
ชี้ได้เลยว่าหวังให้มีคนบาดเจ็บ
เห็นไหมครับข้างบนมันมีสะพานไทยญี่ปุ่น
ถัดออกไปอีกแยกหนึ่งเป็นสะพานไทยเบลเยี่ยม

น่าจะโยนลงมาจากสะพานแล้วลงมาตรงนั้น
นี่แหละฮะพันธบทเอกกิจสนะพัฒนาเจริญนะครับ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติแถลงว่า
เหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสี่คน
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้างจามจุรีสแควร์หนึ่งคน
แล้วก็ตำรวจชั้นประทวนอีกสองนายครับ
ทั้งนี้ยังไม่ทราบตัวผู้กระทำความผิดนะครับ
หากใครพบเห็นหรือว่ามีเบาะแสสามารถโทรให้ข้อมูลได้ที่หมายเลข
หมายเลขหนึ่งห้าเก้าเก้าเป็นเบอร์ของศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเลยครับบริเวณจุดระเบิดหน้าอาคารจามจุรีสแควร์
โดยปิดกั้นพื้นที่ป้องกันไม่ให้ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปเพ่นพ่านข้างใน
เดี๋ยวหลักฐานมันจะหาย เจ้าหน้าที่พบสะเก็ดชิ้นส่วนระเบิดส่วนใหญ่ทำด้วยตะปูตัวเล็กตัวน้อยครับตกอยู่
แล้วก็ยังมีเศษวัสดุที่มันถูกไฟไหม้ คาดว่าใช้ทำวัตถุระเบิดตกอยู่จำนวนมากจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
เบื้องต้นคาดว่าเป็นระเบิดปิงปอง ใส่ดินเทาครับดินเทามันเป็นดินระเบิดแรงดันต่ำแต่มีความไว
ด้วยกันในที่เกิดเหตุ ทั้งนี้คาดว่าระเบิดถูกปาลงมาจากสะพานข้ามแยกไทยญี่ปุ่นฮะซึ่งตำรวจจะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อหาผู้กระทำความผิดต่อไปครับ